คนไทยเชื้อสายมอญจะเรียกขนมจีนว่าฮานอมจีน ซึ่งฮานอมคือแป้งที่นำมาทำให้เป็นเส้น
ส่วนจินคือการทำให้สุก ขนมจีนเป็นอาหารพื้นบ้านที่ทำกันในแต่ละครัวเรือน
เป็นอาหารที่แสดงถึงรสมือในการทำกับข้าว นับตั้งแต่การทำเส้นขนมจีน
จนถึงแกงที่นำมากินกับเส้นขนมจีน และยังถือว่าเป็นของกินที่มีลักษณะเป็นมงคล
มีเส้นยาว จึงสื่อความหมายในสิ่งดีๆที่จะได้ประสบพบเจอ
และเสริมให้อายุมั่นขวัญยืน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน